และข่าวนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแบบเต็มเลยครับ
เขาบอกว่ามีคุณป้าแม่บ้านบริษัทหนึ่งเขารับงานไปทำความสะอาดที่ที่หนึ่ง
แต่ในที่ที่นั้นไปเจอกับรูปปั้นประหลาด
คล้ายกับว่ามันเป็นรูปปั้นที่เอามาทำคุณสัย
เมื่อเจอแล้วกลับกลายเป็นว่าหนึ่งในทีมงานคุณป้าแม่บ้านมีอาการแปลกแบบนี้ครับ
ร้องอย่างนี้เลย ทำงานต่อไม่ได้ ไม่ สามารถปิดจ็อบ อืม โอ้ ย
งานทำความสะอาดที่นี่ต่อได้แล้ว
เล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนหัวหน้างานฮะเป็นคนนำเรื่องนี้มาโพสต์เอง
เนี่ยถ่ายคลิปกันเอาไว้แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลกันไปเลย
แล้วก็อธิบายความว่าคุณป้าแม่บ้านเขาจำเป็นต้องเข้าไปทำความสะอาดในห้องนอนของคุณลูกค้า
แล้วเหมือนกับว่าตัวเขาเป็นคนมีเซนต์มีจิตสัมผัสไปสัมผัสได้ถึงบรรยากาศและกลิ่นแปลก
ในช่วงเวลาที่กำลังทำความสะอาดอยู่ แล้วทำไปทำมาไปเจอกับสิ่งสิ่งนี้เข้าครับ โอ้
อะไร มันก็คือรูปปั้นรูปปั้นดินคล้ายกับชายหญิงนอนประกบกัน
แล้วถูกพอกทับด้วยน้ำตาเทียนเฮ้ยพอเขาเห็นแบบนี้อ่าคุณเคยดูหนังไหม
เคยดูสองคนแล้วคุณผู้ชมเคยเห็นลักษณะแบบนี้ไหม
แล้วเมื่อคิดไปถึงตุ๊กตาคุณสัยมนต์ดำ

ตามเหมือนในหนังพล็อตเรื่องเป๊ะเลย

แต่เราก็ไม่สามารถไปพิสูจน์ทราบได้หรอกนะว่าดินนั้นมันมาจากเจ็ดป่าช้ายังไง
มันคงต้องไปหาป่าช้าหนึ่งป่าช้าสองป่าช้าสามป่าช้าสี่

ไปดูกันต่อคุณป้าแม่บ้านเลยโทรไปแจ้งหัวหน้าก่อนไง
บอกคุณหัวหน้าทำงานต่อบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วนะถ้าเจอเรื่องแบบนี้
แต่อย่างนี้หัวหน้าบอกไม่มีหรอก

ที่เป็นบทสวดไล่ผีแบบตลก
ปัชเยอปฏิเทเทนา

เจ้านายนี่คือขำสุดนะ

พอสุดท้ายลูกน้องอาการเป็นอย่างนี้

ถอนกำลังทีมงานทำความสะอาดออกมาก่อน
แล้วพาคุณป้าคนนี้
ไปรดน้ำมนต์เลยนะสองสาว

แต่สุดท้ายทีมงานทำความสะอาดชุดนี้
เขาบอกว่าไม่ทิ้งงานอย่างแน่นอน
แค่ขอกลับไปตั้งหลัก
แล้วเดี๋ยวจะกลับมาทำความสะอาดที่นี่ใหม่
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ

ส่วนบางคนอย่างเราเอาพูดง่ายเราไม่ได้เชื่อในเรื่องแบบนี้

แต่ทั้งหมดทั้งมวลดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ

แค่อยากจะให้ความบันเทิงด้วยเท่านั้นเองนะคะ